แม่ต้องบอกว่าถึงพลิกถึงขิงพอสมควรครับ
จังหวะฟันศอกของทางด้านมงคล
ทักทายรุ่นพี่เข้าไปครับ
และนี่ครับจังหวะวางแข้งขวา
แล้วโอ้โห
นี่ครับจังหวะวางแข้งขวาของธนมงคล
แล้ววงในขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
พยายามจะกดหน้าเอาไว้แล้วตีเสยขึ้นมาครับทางด้านผู้ผ่านศึก

ดึงสวยงามครับแล้ว
ดูครับเป็นมวยที่ชิงจังหวะกันอยู่ครับ

จังหวะดักแทงครับไม่ไหวแล้วครับ

นี่แหละครับความฉลาดของทางด้านผู้พันเสือครับ

และมงคลเนี่ยเป็นมวยที่พยายามจะโถมเข้าใส่แบบทั้งตัว
พอปรีเข้ามาครับเจอดักแทงด้วยเข่าซ้ายครับ
โอ้โหจุกเลยครับสองแรงบวกแบบนี้

จังหวะภาพช้าครับนี่ครับต้นยกครับฟันด้วยศอกขวาก่อน
มงคลพยายามจะเด้งตีและกระชากหักมา

ขวางหน้ากระชากอีกทีแล้วตีด้วยขวานี่ครับ
พุ่งเข้ามาโอ้โห แม่ดักด้วยเข่าซ้ายครับ
ดูนะครับดึงนิดเดียวครับ

ผู้พันเสือเซียนฟอร์รังสิต